ทำงานแบบไม่ค่อยดีไม่มีความรอบคอบนะคะ
ไม่ทำสัญญาณไฟไม่ทำอะไรที่มันเป็นมาตรฐาน
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นทั้งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
โหคุณผู้ชมน่ากลัวนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูอีกทีนะคะมันมืดมากนะ

นี่ แล้วมาเจอแบบนี้ โอ้โห
มีทั้งผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ

ถนนหมู่บ้านในอำเภอพักดีชุมพลนะคะ
เชื่อมต่อระหว่างอบตวังทองและอบตเจ้าทองนะคะ
ผู้รับเหมาขุดถนนจะวางท่อระบายน้ำ
ทีนี้พอกลุ่มผู้รับเหมาขุดถนนได้แค่บางส่วน
หลังเลิกงานเอารั้วเหล็กมาวางกั้น
แต่วางแบบไม่ได้รอบครอบเนี่ยเห็นไหม
วางไม่ได้รอบครอบสักเท่าไหร่ยังมีช่องให้รถผ่านได้อะค่ะ
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาต้องผ่านตรงนี้กันตลอดเลย
เหมือนบางคนเนี่ยเปิดรั้วออก
แล้วไม่เอารั้วเหล็กกลับไปวางที่เดิม

คนที่ใช้รถเส้นนี้เขาก็ไม่รู้
ว่าข้างหน้ามันมีอะไรก็มันเอามีช่องให้ผ่านได้

ผู้เสียชีวิตคือนายพัทธพลอายุยี่สิบสามค่ะ
ส่วนอีกคนคือคุณสุรศักดิ์อายุ
เป็นเจ้าของคลิปได้รับบาดเจ็บ
เขาขับรถกระบะ พุ่งตกลงไป

ทางอบตที่รับผิดชอบในการก่อสร้างอ้างว่า
ได้มีการว่าจ้างผู้รับเหมาวางท่อระบายน้ำ

แต่ผู้รับเหมาไม่แจ้งว่าจะเข้าไปทำงานวันเสาร์
ซึ่งเป็นวันหยุดทำให้ไม่มีคนไปคุมงาน
ก่อนจะให้เริ่มงานอบตกำชับแล้วว่า
เรื่องของความปลอดภัยคือเรื่องสำคัญที่สุดนะ

เจรจากับครอบครัวของผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
คุณพ่อของนายสุรศักดิ์ที่ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ

ว่าการก่อสร้างอะไรเนี่ยมันต้องใส่ใจให้มากกว่านี้นะ

สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสูญเสียชีวิตคนคนหนึ่งเลย

อบตจะรับผิดชอบกับชีวิตคนได้ยังไง

อบตต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะครับแต่ก่อนนั้นเนี่ยไม่มีเลยมีแผงกั้นเฉยๆ
แต่ในช่วงเหตุเกิดแล้วถึงมีไฟ
นะครับแต่ก่อนนั้นไม่มีเลยมีแผงกั้นเฉย

แต่ด้านนั้นแต่ด้านนั้นไม่ได้กั้นเลยครับ
อำเภอครับ โอ้ด้านนู้นวิ่งมาไม่มีอะไรกั้นเลย

ไฟก็ไม่มีถนนก็มืดไม่มีอะไรกั้นอีกต่างหาก
คือถ้าดูจากสภาพของถนนที่ขุดเอาไว้เนี่ย
อย่างนี้มันต้องปิดปิดแบบปิดปิดไม่ให้
ไปเลยพี่อุ๋ยคิดดูถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นะ

อะไรก็สมควรที่ชาวบ้านเขาจะออกมาโวยนะ